อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดจากความรักความหึงหวง แล้วก็ตัดสินใจจบปัญหาเหล่านั้นด้วยความตายนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงการค่ะก็เป็นสองสามีภรรยาเขาอยู่กินกันมาสิบปีแล้วนะคุณจุธารัฐนะ
แล้วก็อยู่กันมามีลูกชายแล้วด้วย ทีนี้อยู่ๆเนี่ยภรรยาก็มีอาการแปลกๆไปอยู่ๆระแวงว่าสามีจะมีผู้หญิงคนอื่น ก็เครียดคิดเองแล้วก็น้อยใจสุดท้ายตัดสินใจผูกคอตายนะคะ
ตำรวจสภ.บึงกาฬพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลบึงกาฬและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนทีธรรมเข้าตรวจสอบบริเวณสวนยางในพื้นที่บ้านโนนจำปาในตำบลโนนสมบูรณ์ค่ะ
หลังจากช่วงเวลาประมาณตีสี่เช้ามืดวันนี้เองค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีผู้หญิงผูกคอตายอยู่ในสวนยางพารา
ก็ลงพื้นที่ไปก็พบว่าศพผู้ตายอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ
ญาติญาติก็ช่วยกันปลดเชือกที่ผู้ตายผูกคอตัวเองไว้กับต้นไม้ลงมา
ผู้ตายก็คือนางอ้อยลุงเสนอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นบุคคลไม่ได้เป็นสัญชาติไทยนะคะ
เป็นบุคคลชุมชนบนพื้นที่สูงภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
สภาพศพเนี่ยเธอก็สวมเสื้อแขนยาวแล้วก็สวมเสื้อกระหนาวทับหนึ่งชั้น
กางเกงขายาวบริเวณลำคอมีรอยรัดด้วยเชือก
ลำตัวมีร่องรอยถูกมดแดงกัดทั่วร่างกายเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง
สามีก็คือนายอ่อนศรีเชือดผบอายุสี่สิบสามปี

ร้องไห้เสียใจไม่หยุดเลยหลังจากที่รู้ว่าภรรยาเนี่ยคิดสั้นผูกคอตายไปแล้ว
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าเขากับภรรยาอยู่กินกันมาร่วมสิบปีแล้วนะ
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบกำลังน่ารักเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกได้ว่าภรรยาเนี่ยมีอาการแปลกช่วงประมาณสักสามวันที่ผ่านมา
แค่สามวันเท่านั้นเองอะนะคะเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ
ที่ว่าแปลกก็คือภรรยามักจะมาซักถามเขาว่า
แอบไปมีผู้หญิงอื่นใช่ไหมซึ่งตัวเขาเองก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มี
และก่อนหน้านี้ไม่กี่วันภรรยายังเคยพูดกับเขาว่าอยากกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาเองก็รับปากกับภรรยาไปแล้วว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะพากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้าน
แต่ไม่คาดคิดเลยว่าภรรยาจะคิดเล็กคิดน้อยถึงกับฆ่าตัวตายเลยนะคะ
ไปฟังเสียงของสามีกันหน่อยค่ะ
ซึ่งสามีก็เล่าอีกนะคะว่าหลังจากที่ภรรยามีอาการแปลกก็คือเนี่ย
วิ่งตามไปดูตอนกรีดยางบ้างแล้วก็สอบถามเรื่องว่ามีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม

ก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมจาเลยข้าวปลาก็ไม่ยอมกินค่ะ
จนกระทั่งมาเจอว่าเอ๊ะภรรยาหายไปไหน
เมื่อวานนี้ตั้งแต่สองทุ่มแล้วหาไม่เจอเลย
ก็รีบออกไปตามหาก็ยังไม่เจอจนกระทั่งตีสามเช้ามืดวันนี้ค่ะ
สังเกตเห็นว่าเอ๊ะเชือกไนลอนที่ใช้ล่ามวัวเนี่ย
มันหายไปค่ะเขาก็รีบเดินหารอบบ้านนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เจอเชือกค่ะเจอภรรยา
แต่ว่าภรรยาเนี่ยเอาเชือกผูกคอตัวเองกับต้นกระถิ่นเทพา

คือบางทีคนใกล้ตัวคงต้องมีการสังเกตกันนิดนึง

คือต้องยอมรับว่าสังคมปัจจุบันมันมีผลทำให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่าย

คือมันถ้าเริ่มแปลกควรจะมีการพูดคุยกัน
อาจจะต้องให้ความใกล้ชิดมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้น
อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนหรือตอนเช้า
ถามถ่ายดูว่าช่วงนี้มีอะไรรบกวนจิตใจบ้าง
คิดว่าบางทีเรื่องเล็กน้อยมันทำให้เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะคะ